คุณผู้ชมคะมาดูเรื่องของการเดินทางสำหรับวันนี้กันหน่อยนะคะ
ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ อาจจะมีการปรับเปลี่ยนเรื่องของการเดินทาง
ทั้งการเดินทางด้วยรถไฟหรือการสัญจรทางน้ำค่ะ
ตรวจความเรียบร้อยบริเวณท่าเรือท่าช้างนะคะ
ซึ่งเป็นเส้นทางสัญจรทางน้ำในการเข้าร่วมพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่เก้า
ซึ่งได้อำนวยความสะดวกประชาชนค่ะ
เตรียมเรือข้ามฟากไว้กว่าสิบลำ
รับส่งประชาชนจากท่าเรือวังหลัง วัดระฆัง วัดอรุณ มายังท่าเรือท่าช้าง และท่าเรือปิ่นเกล้านะคะ
รวมทั้งมีเรือขนาดใหญ่ของภัตตาคารริมน้ำร่วมรับส่งประชาชนด้วย
ฝั่งทิศเหนือจะรับจากท่าน้ำนนมายังท่าปิ่นเกล้าค่ะ
แต่ว่าเต็มก็เลยต้องไปส่งที่ท่าเรือพระรามแปดแทน
ส่วนฝั่งทิศใต้ก็รับจากท่าเรือสาธรก็ไปส่งที่ท่าเรือยอดพิมานนะคะ
เมื่อวานนี้มีประชาชนใช้เรือในการเดินทางไม่ต่ำกว่าหนึ่งแสนคนค่ะ
ส่วนวันนี้ก็คือวันที่ยี่สิบหกตุลาคมเนี่ยนะคะ
จะปิดการสัญจรทางน้ำตั้งแต่หกโมงเช้า
ไปจนถึงบ่ายโมงครึ่ง สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ
แต่เรือด่วนสัญจรได้ตามปกติ
ทิศเหนือจะส่งถึงท่าเรือเทเวศนะคะ
ส่วนทิศใต้ถึงท่าเรือราชินี
ซึ่งหลังเสร็จสิ้นพระราชพิธีจะเปิดเดินเรือปกติทุกชนิดค่ะ
ดูเรื่องของรถไฟด้วยนะครับท่านผู้ชมครับ
รถไฟแห่งประเทศไทยได้แจ้งปิดการจราจรทางรถไฟ
ช่วงตั้งแต่ป้ายหยุดรถไฟยมราช
ถึงสถานีหัวลำโพงระหว่างเวลาสิบสี่นาฬิกาสามสิบนาที
ถึงสิบหกนาฬิกาของวันนี้นะครับ
เพื่ออำนวยความสะดวกด้านการจราจรสำหรับพระพิธี
โดยขบวนรถจากสายเหนือสายตะวันออกเฉียงเหนือและสายใต้
หยุดรับส่งผู้โดยสารที่ป้ายหยุดรถไฟโยมราชนะครับ
ส่วนขบวนรถสายตะวันออกจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีมักกษัน
ก็คือจะเข้ามาไม่ถึงหัวลำโพงนะครับ
ในช่วงบ่ายสองครึ่งถึงสิบหกนาฬิกาของวันนี้นะครับ
ขณะที่กรมการขนส่งทางบก ได้ร่วมมือ จากสมาคมผู้ประกอบการรถขนส่งทั่วไทยนะครับ
โดยมีทั้งสิ้นทั้งหมดสิบเอ็ดเส้นทางด้วยกัน
เส้นทางที่จะมีนะครับของกรมการขนส่งทางบกมาถึงสนามม้านางเลิ้งนะครับ
แล้วก็มีเมืองทองธานีไปสนามม้านางเลิ้ง
พุทธมนตรสายสี่มาถึงแยกอรุณอมริน

ทีนี้มาดูการเดินทางด้วยรถตู้นะคะ
รถตู้โดยสารร่วมบริการของบขศกว่า สามร้อย คันค่ะ
ร่วมให้บริการรับส่งประชาชนจากต่างจังหวัดเข้ามายังกรุงเทพ
ฟรีนะคะเช่นเส้นทางกาญจนบุรีนครสวรรค์
ส่วนประชาชนที่เดินทางมาเป็นหมู่คณะ
เช่าเหมารถโดยสารไม่ประจำทาง
สามารถเข้าไปส่งได้ที่จุดจอดรับส่งรถชัตเตอร์บัส

ซึ่งก็คือที่แยกอรุณอมรินแยกวิสุทธิกษัตริย์
สนามม้านางเลิ้ง บ้านมนังคศิลา แยกเมอริคิง
แต่พอจอดส่งเรียบร้อยต้องนำรถออกจากพื้นที่ทันที

ต้องออกจากพื้นที่เลยก็คือรับส่งได้ห้าจุดนี้คือ
ใกล้พระราชพิธีมากที่สุดนะคะ
ซึ่งก็ถ้าหากว่าอยากจะจอดยาวเนี่ยให้ไปจอดได้เจ็ดแห่งที่เขาเตรียมที่จอดรถเอาไว้
ดังนี้ค่ะถนนพุทธมนตรสายหนึ่งพุทธมนตรสายสอง
พุทธมนตรสายสาม พุทธมนตรสายสี่
ถนนกาญจนาพิเศษถนนราชพฤกษ์แยกไฟฉายกาญจนาพิเศษค่ะ
ส่วนของรถตู้เช่าเหมาก็ให้ส่งผู้โดยสารที่จุดจอดรถยนต์ส่วนบุคคล

เซ็นทรัลพระรามสอง ลานพุทธมณฑลสายสี่
เซ็นทรัลเวสเกจบางใหญ่เซ็นทรัลศาลายา
แอร์พอร์ตลิงค์มักกะสันเมกะบางนาไบเทคบางนา
ฟิลเจอร์พาร์ครังสิตเมืองทองธานี
ศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะ สโมสรตำรวจ
พอไปจอดรถเรียบร้อยส่งผู้โดยสารเรียบร้อย
ก็จะมีรถชัตเตอร์บัสรับส่งฟรีไป
ยังมณฑลพิธีท้องสนามหลวงค่ะ ครับ

ก็ต้องใช้เส้นทางแบบนี้เหมือนกันนะครับ
มาถึงจุดไหนแล้วก็นั่งรถรับส่งที่แต่ละหน่วยงาน